หลังจากที่ไปเจอศพอดีตเจ้าหน้าที่ทูตฮะ

มีกล่องกระดาษลังแบบนี้มาวางทับทับทับทับ
เหมือนปิดบังอำพรางร่างของผู้ตาย
เจอแบบนี้บางคนก็สันนิษฐานว่าถูกฆาตกรรมหรือไม่อย่างไรนะฮะ

ตำรวจรับแจ้งเหตุว่ามีคนตายภายในห้องน้ำ
ภายในบ้านพักที่หมู่บ้านแห่งหนึ่ง
ย่านวิภาวดีซอยยี่สิบเขตจตุจักรกรุงเทพมหานครครับ
ก็มีการรายงานให้ทางเจ้าหน้าที่ผู้บังคับบัญชาได้รับทราบ
ก่อนที่ทางผู้กำกับการสนสุทธิสารครับ
แล้วก็ตำรวจฝ่ายพิสูจน์หลักฐานและแพทย์จากโรงพยาบาล
รวมถึงกู้ชีพกู้ภัยเดินทางไปตรวจสอบ
ที่เกิดเหตุครับเป็นบ้านหรูสูงสามชั้น
บ้านเนี่ยถูกล็อกจากด้านนอกนะฮะ
และภายในห้องนอนเปิดไฟเอาไว้อยู่

แจ้งกับตำรวจบอกว่าได้กลิ่นเหม็นรุนแรงมากครับ
กลิ่นเหม็นเนี่ยโชยออกมาจากบ้านหลังดังกล่าว

พอไปตรวจสอบพบร่างของผู้ตาย
อยู่บริเวณชั้นสองภายในห้องน้ำ

ประมาณ สามถึงสี่ กล่องเหมือนลังกระดาษนะครับคุณผู้ชมและชมพู่ฮะ
ปิดทับเอาไว้แบบนี้ครับปิดทับบังร่างของผู้ตายเอาไว้ค่ะ
คาดว่าตายมาแล้วหลายวันมีข้อมูลตรวจสอบแล้วพบว่า
ผู้ตายนั้นเป็นอดีตเจ้าหน้าที่เอกอัครราชทูตณกรุงโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กนะครับ
รายงานข่าวระบุว่าจากการสอบถามพยานแวดล้อมแล้วบ้านหลังดังกล่าวนั้นเพิ่งจะปรับปรุง
และสร้างเสร็จได้ประมาณสักเดือนเดียวเองครับ โดยผู้ตายอาศัยอยู่เพียงลำพัง
เมื่อช่วงเช้าเจ้าของบ้านนัดช่างมาต่อเติมบ้านแต่ว่าช่างเนี่ยพยายามกดกริ่ง
เพื่อจะขออนุญาตเข้าไปทำงานซ่อมแซมต่อเติมบ้านไม่มีใครตอบรับแล้วก็ได้กลิ่นเหม็นโชย
ออกมาจากภายในบ้านก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบครับตำรวจสนสุทธิสารพร้อมกับพิสูจน์
หลักฐานอยู่ระหว่างการตรวจสอบรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะในเบื้องต้นครับ ทางด้านของเจ้าหน้าที่
เกี่ยวข้อง อยู่ระหว่างการเดินทางมาตรวจสอบรายละเอียด และเจ้าหน้าที่นั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบที่
เกิดเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งรวมทั้งกล้องวงจรปิดพยานแวดล้อมเพื่อหาสาเหตุการ
ตายที่แท้จริงต่อไปทันทีที่มีความคืบหน้าจะรายงานให้ทราบต่อไปในเรื่องนี้ฮะ